คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ
กรณีขนมจีบที่ทำให้คนถึงตายเนี่ย
คือเมื่อวานนี้มันมีข่าวออกมานะว่าชาวบ้านสมุทรปราการประมาณยี่สิบคน
ซื้อขนมจีบจากแม่ค้าที่มาเร่ขายกินกันเข้าไปแล้วปรากฏว่าท้องเสียท้องร่วงกันรุนแรง
กระทั่งมีหนึ่งรายค่ะเสียชีวิตด้วยเป็นผู้หญิงอายุหกสิบหกปีนะคะ
ล่าสุดเราเจอตัวแม่ค้าขายขนมจีบรายนี้แล้วนะคะ

ที่พื้นที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเมื่อวานนี้
ชาวบ้านกว่า ยี่สิบ คนเนี่ยท้องเสียรุนแรงมากถูกรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลหลายแห่ง
และมีนางธนูช้างผู้พงางามวัยหกสิบหกปีเสียชีวิตค่ะ
ล่าสุดเราเจอตัวแม่ค้าขายขนมจีบแล้วนะคะ
ชื่อว่าน้องมิ้นอายุยี่สิบเก้าปี
ก็มาเข้าพบเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าไปรับขนมจีบมาจากร้านแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลเกาะไร่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเซา
แล้วเธอก็ไปตระเวนเร่ขายตามสถานที่ต่าง
รวมถึงแถวบ่อผักกระเฉดแล้วก็บ่อปลา
ในพื้นที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการด้วย
วันเกิดเหตุเนี่ยเธอบอกว่าไปรับขนมจีบมาตั้งแต่หกโมงครึ่ง

แถมวันนั้นขายหมดตั้งแต่ก่อนเที่ยงอีกต่างหาก
ซึ่งเธอไม่เคยขายแบบเหลือตกค้างเลยนะคะ

ถามว่าเคยกินเองไหมเธอบอกเธอก็เคยกินเอง

ไม่เคยค่ะพี่รับมาสดแล้วก็ขาย

ค่ะ ตอนเช้าใช่ไหม

น้ำจิ้มอะค่ะน้ำจิ้มนี่คือมันมาพร้อมกันกับของร้านเลยไหม
ใช่ค่ะเขาทำมาเป็นชุดให้เลยค่ะ

พอเขาจะแพ็คใส่กล่องมาให้เราเสร็จ

ประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงประมาณ

ตอนนี้เราเครียดไหมครับตอนนี้ เครียดค่ะคือประเด็นเนี่ยหนูเพิ่งจะทราบข่าว
จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นขอโทษญาติผู้เสีย
ประเด็นคือเขารับมาเนอะ

ค่ะเธอก็บอกเธอเสียใจมากจริงทีนี้มันมีประเด็นออกมาบอกว่าเจอสารอันตรายผสมอยู่ในน้ำจิ้ม
เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องรอให้มีการตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วก็ชัดเจนอีกทีนึง
แล้วก็น่าจะต้องมีการขยายผลไปด้วยว่าเธอไปรับมาจากที่ไหน
ก็ต้องตรวจสอบกันไปให้ครบถ้วนรอบด้านนะคะ